ที่เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักแน่นอนคุณผู้ชม
ถ้าความรักมันมีคนมากกว่าสองคนขึ้นไป
ปัญหามันจะเกิดขึ้นตามมามากมาย
น้าครูเกษียณอายุ ห้าสิบเก้า นัดกิ๊กสาวอายุ สิบสี่ ไปเคลียร์กันที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง

กับ สิบสี่ ห่างกัน สี่สิบห้า ปีครับ
ตกลงกันไม่ได้เอาปืนยิงนักเรียนเสียชีวิตคาชุดนักเรียนแล้วก็ยิงตัวเองตายตามไป
เสียชีวิตบนท่อนแขนของฝ่ายครูเกษียณเลย
เพราะเขารู้ว่าฝ่ายหญิงกำลังจะมั่นกับแฟนนุ่มอายุสิบเจ็ดวันรุ่งขึ้น
รับมั่นกันมาสามเดือนแล้วแล้วบอกอ้าวแล้วที่ผ่านมาคืออะไรอะ

ส่งเสียกันไปให้เงินกันไปเล่นดูกันไปแล้วทำไมถึงจะไปมั่นกับคนอื่นอะ
ก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมานะครับตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปชนสูตรศพนะ
ก็เป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่อันนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสามที่ผ่านมานะ
คุณผู้ชมนะย้อนนิดหนึ่งนะฮะผู้ตายคือเด็กหญิงอายุสิบสี่แล้วก็
นายประสิทธิ์เป็นคุณครูเกษียณอายุห้าสิบเก้านะครับนายประสิทธิ์เนี่ย
ยิงนักเรียนคือเป็นกิ๊กสาวเขาก่อนเสียชีวิตแล้วก็ปิดชีพตัวเอง
ตายตามในปืนกระบอกเดียวกันในรีสอร์ทแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ที่อำเภอมันจาคิรีนะครับทางด้านของนางสมพงศ์เปธาครับ
เป็นยายของนักเรียนน้องที่เสียชีวิตบอกว่าฉันน่ะนะ
หลานมาตั้งแต่ออกมาได้สามเดือนเพราะพ่อแม่เขาแยกทางกัน
หลานเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน เราไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ว่าเสาหลักของบ้านนี่คืออย่างไรนะฮะวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
หลานเนี่ยก็ออกไปเรียนตามปกติจนดึกก็ยังไม่กลับก็โทรตาม
ไม่มีใครรับสายจนกระทั่งมีคนโทรมาบอกยายว่า
หลานถูกยิงตายแล้วเพราะถูกนายประสิทธิ์ยิง
ส่วนตัวไม่รู้จักผู้ก่อเหตุมาก่อนแล้วเชื่อว่ายายเชื่อว่าหลานเนี่ย
ถูกนายประสิทธิ์ลวงไปฆ่านะครับ
หนุ่มคนนี้อายุสิบเจ็ดปีเป็นแฟนของน้องผู้ตาย
ผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาเป็นแฟนกับน้องคนนี้
ตั้งแต่เรียนปหกแต่ก็มีการเลิกรากันไป
จนกระทั่งสี่เดือนก่อนกลับมาคบกันใหม่
แล้วก็ตกลงปวงใจกันจะมั่นกันเมื่อสามเดือนก่อน
คือตกลงกันมั่นตกลงว่าจะมั่นกันเมื่อสามเดือนที่แล้ว
จริงแล้วเขามีกำหนดที่จะมั่นวันที่๒๒
ก่อนที่น้องผู้หญิงจะตายหนึ่งวันนะฮะ

ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าครบซ้อนนะ
แต่มีระแคะระคายบ้างเพราะเขาบอกว่าเขาเคยเห็น
เคยเห็นแฟนสาวของเขาไปยืนคุยกับผู้ชายคนนี้

แล้วเคยไปถามว่าทำอะไรกันคุยอะไรกันแต่เหมือนแฟนสาวเหมือนตะคอกเขาไม่อยากให้เขายุ่งแล้วก็ไม่อยากให้มาถามเรื่องนี้นะฮะรู้ระแคะระคายมาบ้างที่สำคัญก่อนที่น้อง
แฟนเขาเนี่ยจะเสียชีวิตหนึ่งวันนะ
ก็คือวันที่ยี่สิบสี่วันรุ่งขึ้นนี้

หลังจากที่รับมั่นกันไปเมื่อสามเดือนก่อนด้วย
แต่ก็ก็พูดไม่ได้เขาพูดก็เอออย่ามายุ่งกับกูเขาก็พูดอย่างนี้ผมก็ดูดูไปเรื่อยผมอยากจะสืบดูว่าเขาเป็นอะไรกับแฟนผมครับ ผม แต่สุดท้ายผมก็รู้ว่าเขาเป็นแฟน
กันมาได้สองปีแล้วครับเขาแบบว่าเขาครบซ้อนคบกับผมได้ประมาณสี่เดือน
เขาก็คบกับคนนั้นสองปีครับ
ตอนที่แฟนตายครับ
คือผู้ชายคนนี้คบกับผู้หญิงคนนั้นได้สี่เดือน
หลังจากนั้นปุ๊บก็มาคบซ้อนกับคุณครูคนนี้มาสองปี

แฟนเขาครั้งสุดท้ายผ่านโลงศพ ก็คือยังไม่ได้บอกรักกันเลยเพราะว่าอีกวันหนึ่งก็คือจะมั่นกันอยู่แล้วนะฮะทีนี้นักข่าวก็ไปถามต่อไปถามภรรยาของคุณครูเกษียณอายุ
คบกับเด็กผู้หญิงอายุเพียงสิบสี่ปีจนกระทั่งมาเกิดเรื่องก็ตกใจมาก
คิดว่าพ่อคงรับไม่ได้ที่เสียเงินกับน้องผู้หญิงคนนี้ไปเยอะ

รักของคนสามคน เกรงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะนอกใจ ทั้งสองคนก็นัดกันไปตกลงกันที่รีสอร์ทแล้วอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ฝ่ายชายก็เลยกอดคอฝ่ายหญิง แล้วก็ยิงผู้หญิงให้ตายก่อน จากนั้นก็เอาปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเองตายตามไป นะหลังจากเสร็จงานศพแล้วก็จะมีการเรียกญาติของทุกฝ่ายมา ค่ะ
สอบสวนสรุปสาเหตุที่มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ